มันควรจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งดี

แต่เนี่ยค่ะที่จังหวัดบุรีรำมีผู้หญิงคนนึง

บอกข่าวดีสามีว่าเออท้องนะ

แต่กลายเป็นว่าก่อนจะข้ามปีอะค่ะก็นั่งล้อมวงดื่มเหล้าสังสรรค์อะไรกัน
ทะเลาะกับสามีสามีแทงตายเลยค่ะ

สามีแทงภรรยาเสียชีวิตนะคะสามีก็โหสำนึกผิด
เข้ามอบตัวแล้วก็ร้องไห้แต่มันไม่ทันแล้วอะ
ทั้งภรรยาทั้งลูกในท้องสองเดือนเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เกิดชาติหน้ามาเป็นลูกแม่อีกครั้งหนึ่ง แม่เสียใจมาก ไอ้คนตายตายไปแล้วไม่
มีวันกลับไอ้คนติดคุกมีวันกลับมาเจอพ่อแม่
นี่คือแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
โอ้โหปีใหม่แทนที่จะเป็นวันที่มีความสุขจัดงานรื่นเริง
แต่กลายเป็นต้องมาจัดงานศพให้กับลูกสาวนะคะ
คุณแม่ทองเพียรอายุห้าสิบห้าค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่านางสาวกันนิกาหรือปุ้มอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ก็นำศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะมาประกอบพิธีทางศาสนา
อันนี้คือผู้เสียชีวิตกับตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ใช้มีดแทงอะค่ะเสียชีวิตตอนเกือบจะเที่ยงคืนนี่นะคะ
หรือในเอี่ยงอายุสามสิบปีแทงเสียชีวิต
ก็กินเลี้ยงกันอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้วเรื่องนี้มันน่าสลดใจมากนะคะ
ผู้เสียชีวิตท้องสองเดือนกำลังจะบอกข่าวดีสามี
ในต้อม นางสาวเป็ดและสามีของนางสาวเป็ดห้าคนนะคะ นางสาวเป็ดเป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุสามสิบเอ็ดธันวาคม
ก็นั่งสังสรรค์กันอยู่อะค่ะ
สักพักหนึ่งก็โทรนัดกลุ่มเพื่อนอีกสัก เจ็ดแปด คนบอกว่าเราไปเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันเถอะ
จะไปสถานบันเทิงในตัวเมือง
ระหว่างนั้นนะคะ ในเอี่ยง กับน้องปุ้มก็เลยทะเลาะกัน
เอี่ยงไม่อยากให้ไป
ปุ้มก็เลยบอกว่างั้นในเอี่ยงกลับไปเอาเสื้อกันหนาวจากที่บ้านมาให้หน่อยนะ
ก็ให้ในต้อมไปเป็นเพื่อนในเอี่ยง
แต่พอกลับมาค่ะในเอี่ยงอะไม่ได้แค่ไปเอาเสื้อกันหนาวกลับมีมีดติดตัวมาด้วยนะคะ
พอกลับมาในเอี่ยงก็เถียงกับน้องปุ้มภรรยาอีกรอบนึง
แต่ด้วยความที่ทะเลาะกันหนักนะคะเพื่อนที่อยู่ในวงสังสรรค์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
ตัวน้องปุ้มตบหน้าในเอี่ยงไปหลายครั้ง
เอี่ยงก็ด้วยความโมโหก็ท้าทายภรรยาค่ะ
ตบอีกแรงอีกตบแรงเลยเหมือนกับท้าทายกัน
แล้วจังหวะที่ในเอี่ยงหันหลังให้ เพื่อนที่อยู่ในวงสังสรรค์และอยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกว่าน้องปุ้มหยิบขวดเบียร์ตีหัวในเอี่ยงไปครั้งหนึ่ง
เอี่ยงก็เลยเนี่ยกำลังจะตีหัวใช่ไหมตีไปครั้งหนึ่งปุ๊บ
เอี่ยงหันกลับมาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ หยิบมีดออกมาเลยค่ะ
แทงหน้าอกด้านซ้ายของภรรยาแบบเต็มแรงสุดแรงอะ เลือดพุ่งต่อหน้าทุกคนที่อยู่ในวงเล่าอะ
แล้วในเอี่ยงยังพูดอีกนะว่าเอาอีกไหมเอาอีกไหม
คือคงน่าจะเมากันแล้วด้วยอะ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
พอก่อเหตุเสร็จนะคะในเอี่ยงขับรถกลับบ้านไปเลย
พอกลับบ้านไปปุ๊บไปกอดรูปภรรยาร้องไห้เสียใจ
นี่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายสำนึกผิดแต่สายไปแล้ว
ภรรยาและลูกในท้องเสียชีวิตไปแล้ว สุดท้ายในเอี้ยงก็ไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ

บอกว่าปกติในเอี่ยงรักภรรยามากค่ะ
ตามใจทุกอย่างอยากไปไหนให้บอกตามใจหมดแต่แค่ไม่ชอบให้ไปเที่ยว
เดี๋ยวลองฟังเสียงนางเสาเป็ดนะคะที่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ที่บ้าน แล้วไม่รู้ว่าไปส่งกันยังไงถึงได้พกมีด
สุดแรงผู้ชายอะ ค่ะ มีดด้ามเลยอะ จนดึงออกมามีดมันกระเด็นไปคนละข้างเลยอะ
หนูไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องหนูก็ไม่ทราบแต่เห็นเขาเล่าบอกว่าเลือดกูไม่มา
มานิดเดียวติดกางเกงลิงนิดนึง อาจจะท้องก็หนูก็ไม่แน่
ด้านในต้อมค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกับทั้งคู่เลยทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นคนที่พาในเอี่ยงกลับบ้านไปเอาเสื้อกันหนาวเล่าให้ฟังว่าไม่ทันสังเกตนะคะ
ว่าตอนในเอี่ยงกลับบ้านไปเอาเสื้อกันหนาวอะหยิบมีดมาด้วย นี่ค่ะ อืม
ต้อมบอกว่าคือภาพมันยังติดตาอยู่ค่ะคุณผู้ชมภาพที่ในเอี่ยงแทงภรรยาแล้วเลือดพุ่งเนี่ยนะ
ต้อมบอกผมนอนไม่หลับเลยตอนเกิดเหตุตกใจแล้วพยายามจะปัดมีดพยายามจะช่วยนะคะ
แต่ปัดไม่ทันช่วยไม่สำเร็จหลังเกิดเหตุในเอี่ยงขับรถหนีไป
ส่วนตัวในต้อมเนี่ยก็อยู่ตรงจุดเกิดเหตุคือภรรยาของในเอี่ยงคือล้มไปแล้วเลือดพุ่งใช่ไหมคะ
ก็พยายามจะเรียกปุ้มปุ้มปุ้มให้ได้สติอะค่ะแต่ปุ้มคือเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะพกมีดมาอืม
อยู่ห่างจากเขาประมาณเกือบสองเมตรอืมอ่า
ผมกระโดดเข้าไปก็ไม่ทันแล้วครับ แทงเข้าไปแล้วแล้วผมก็ผลักนกเอี่ยงออก
แกอย่าหลับนะแกอย่าหลับนะนั่นแหละครับเรียกไว้
จนกระทั่งส่งตัวเข้าโรงพยาบาลไปถึงครึ่งทางเขาก็หมดแล้วครับ
คือตัวติดกันตลอดทั้งไอ้ปุ้มแล้วก็นกเอี่ยง ครับผม
น่าจะเป็นพวกแบบว่าความหึงห่วงมากกว่า หลังก่อเหตุนะคะในเอี้ยงขับรถ
ออกจากบ้านไปที่บ้านของนางติวผู้เป็นแม่นะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสามบ้านมะค่าใต้ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
นอนร้องไห้กอดรูปภรรยาแล้วก็บอกแม่ว่าผมพลาดไปแล้ว
ผมไม่ได้ตั้งใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ก็เลยบอกว่า
ก็ด้วยความรักความหึงหวงนี่แหละแต่ยังไงก็ตามก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
แม่ก็ไม่ได้มาปกป้องลูกอะไรนะก็หวังว่าศาลก็จะพิจารณาลองดูว่าด้วยความที่
หึงหวงรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเมาด้วยพลั้งมือด้วยอาจจะลงโทษสถานเบาหรือเปล่า
อันนี้แม่ของผู้ก่อเหตุบอกนะคะแม่บอกว่าก็ด้วยความที่ลูกแม่ก็ยอมรับสารภาพ

ส่วนทางฝั่งครอบครัวของนางสาวกันนิกาหรือนางสาวปุ้มผู้ตายนะคะ
ก็มีการจัดงานศพที่วัดโพทองบ้านยาง

แม่บอกว่าปุ้มกับเอี่ยงเนี่ยแต่งงานกันเพิ่งจะเมษายนปีหกสองนี่เอง
เพิ่งจะปีกว่านิดนิดเองปุ้มลูกแม่เนี่ยเป็นคนสนุกสนานชอบเที่ยว
ก็เลยเป็นที่รักของเพื่อนฝูงวันเกิดเหตุเป็ดอะเพื่อนอะ
บอกแม่บอกว่าปุ้มถูกแทงตอนแรกอะแม่ก็คิดว่าบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่คิดเลยว่าจะทำกันถึงตาย ทีมข่าวเราก็ถามนะคะว่ามันมีลางสังหรณ์
หรืออะไรที่ที่แบบเป็นรางร้ายบอกเหตุอะไรบ้างไหมแม่แม่บอกก็ไม่มีนะ
จะมีก็แค่ตอนเช้าเนี่ยปุ้มอยากกินหมูกระทะ
ทีนี้พอจังหวะแม่ไปหยิบเตามาเนี่ยเตามันตกแตกแม่บอกอย่ากินเลยปุ้ม
เตามันแตกอะมันเป็นรางไม่ดีแต่ปุ้มก็บอกว่าไม่เอา
ปุ้มอยากกินก็กินให้ได้นะคะส่วนในเอี่ยง ลูกลูกเขยเนี่ย
แม่ก็บอกนะคะว่าลูกเขยเป็นคนขยันนะแล้วก็เป็นคนดีมากด้วย
แต่แม่บอกว่าแต่ถ้าแทงลูกแม่มิดด้ามขนาดนั้นน่ะ
ณตอนนั้นก็คงตั้งใจเอาให้ตายจริงจริงอะ คนที่ติดคุกเนี่ย
นานเขาก็ออกมากอดครอบครัวกอดพ่อกอดแม่เขาได้
แต่ลูกแม่ตายไปแล้วแม่ไม่มีโอกาสได้เจอลูกแม่อีกแล้ว
เขาอยากกินเนื้อย่าง พอเขายกเตามาเตาตกแตกทีนี้เราก็โอ้
มันเป็นอะไรอย่างนี้ที่ว่าอย่ากินเลยเนื้อย่างมันเตามันแตกแล้ว
ทีนี้พอเขาบอกเป็นอย่างดอกไปซื้อไม้แกอยู่ตรงนี้ค่ะ จ้ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลาง ก็ไม่คิดค่ะฉันก็อยู่บ้านฉัน
เขาก็มานั่งกินเหล้าอยู่บ้านเพื่อนจนมีเป็นเหตุ
เขาเลยอุ้มลูกมาบอกว่าแม่ไอ้ปุ้มถูกผัวมันแทง
ผัวมันหนีไปแล้ว ทีนี้ ที่แรกก็ไม่เชื่อนะ
จนดูเสื้อเขาติดแต่เลือดเลยเชื่อลูกเขยคนนี้ดีค่ะ
แต่มาเสียอย่างเดียวว่า หึงเมียหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
ช่วงช่วงผัวไปทำงานเราก็อยู่บ้านก็กินเหล้าจ้ะ
กินกับพวกเพื่อนๆแม่ก็สงสารเหมือนกัน
แต่อย่างน้อย ติดคุกยังมีวันออก ลูกแม่จากไปแล้วไม่มีวันกลับมากอดแม่ค่ะ
ซึ่งพิธีศพนะคะก็ครอบครัวเนี่ยจัดสวดพระอภิษฐรรมศพสองวัน
แล้วก็จะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งตำรวจเนี่ยได้ตัวในเอี่ยง
หรือว่านายวัชระผู้ต้องหาแล้วมีการส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้วเมื่อเช้านะคะ
ทีเนี้ยตำรวจเนี่ยคุมตัวตอนจังหวะที่ไปคุมตัวไปฝากขังเนี่ย
เราได้เสียงในเอี่ยงมาด้วยว่าทำไมทำแบบนี้ลงไปทำไมลองฟังเขาตอบหน่อยนะคะ
นี่นะคะคือทางรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองบุรีรำก็แจ้งข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะคะ
แล้วก็จะมีการทำเรื่องส่งฝักขังศาลจังหวัดบุรีรำ
ตัวก็คือช็อกมากนะครับเพราะว่าไม่รู้จริงว่าภรรยาตั้งท้องอยู่

รู้คือจากเพื่อนซึ่งก็คือหลังจากที่ตัวเองก่อเหตุแทงภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยโอ้โหมันหมดกันเลยนะคะ